นี้นะคะที่จังหวัดตากค่ะในจ้างฆ่าลูกจ้างที่เป็นชาวเมียนมานะคะแล้วก็เอาศพไปฝังดินเอาไว้จับตัวได้แล้วนะคะแล้วก็นำตัวไปทำแผนเขาอ้างว่าโดนกัดก่อนโดนกัดแขน ครับ
เอาไม้เนี่ยตีเข้าที่หัวจนลูกจ้างเสียชีวิตช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภแม่ระมาดได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามนะคะ
ว่าไปเจอศพผู้หญิงคนนึงถูกฆ่าฝังดินอยู่ท้ายหมู่บ้านที่หมู่สิบสามอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ใกล้ชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะคะ
มีรอยคราบเลือดอยู่ในกระท่อมมีร่องรอยการต่อสู้แล้วก็ที่ด้านล่างกระท่อมเจอท่อนไม้ค่ะท่อนใหญ่เลยนะคะคาดว่าคืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
พอไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งห่างจากกระท่อมไปหนึ่งกิโลเป็นป่ารกทึบกลิ่นโชยมาเลยก็คือจุดที่พบศพอะค่ะ
ศพนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะ นางมะมึอายุ สี่สิบ ปี สภาพศพนอนคว่ำมีแผลที่หัวเป็นแผลแตกแล้วก็มีแผลยุบนะคะ แล้วก็มีสายยางสีเหลืองมัดที่คอที่เอว มัดแบบโอ้โหขาแขนทั้งสองข้างเอาไว้
เสียชีวิตมาสักสี่วันได้แล้วนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแม่ระมาด
จากการตรวจสอบได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะสิบสี่เมษายนค่ะ
ในจ้างของผู้เสียชีวิตนะคะคือคนก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านายศรีลาอินตยศอายุเจ็ดสิบเจ็ดคือสิบสี่เมษายน
เขาจัดงานเลี้ยงสงครานให้กับลูกจ้างเขาก็กำลังดื่มกินกันสนุกสนาน
ผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับสามี นายจ้างก็เลยเข้าไปต่อว่าเข้าไปห้าม
แต่ผู้ตายต่อสู้แล้วก็กัดแขนตัวนายศรีลาในจ้างอะค่ะ
ก็เลยโมโหลากผู้ตายลงมาจากกระท่อม
เอาไม้ตีหัวนะคะอืมผู้ตายเขายกมือไหว้ขอชีวิตแล้วนะคะ
แต่นายศรีลาที่เป็นนายจ้างเนี่ยกระหน่ำตีไม่ยั้งจนเสียชีวิตไปเลย
พอเสียชีวิตแล้วเนี่ยนายศรีลาเอาปืนขู่แรงงานคนอื่น
ที่อยู่ในวงเล่าอะค่ะบอกว่ามาช่วยหน่อย
ศพแบกศพไปป่าท้ายหมู่บ้านขุดหลุมแล้วฝังเพื่ออำพราง
แต่ขุดแบบรีบอะค่ะศพก็โผล่ขึ้นมาจนชาวบ้านไปเจอศพนะคะ
ตำรวจก็นำกำลังไปจับตัวนายศรีลาค่ะจับที่บ้านนะคะ
พร้อมปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ที่เป็นปืนที่ขู่แรงงานในวงเล่าอะค่ะ
ครับนำตัวมาสอบสวนก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงจริง
ก็เลยต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ นายศรีลาบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดจากการบันดาลโทษะเขาอ้างว่าก็ผู้ตายทะเลาะกับสามี
แล้วเขาก็ไปห้ามแล้วผู้ตายมากัดแขนเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหคว้าไม้ตีจนล้มไปเสียชีวิตไป
แล้วก็ให้ลูกจ้างกับลูกชายค่ะ นายเสรีอายุสี่สิบห้าปี อืม
นายจเคนายดิเป็นลูกจ้างชาวเมียนมาช่วยกันแบกศพไปฝังนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะโดนแจ้งข้อหาไปสามข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพลางศพและเรื่องของอาวุธปืนนะคะอืม ครับ แม่